ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีวัยรุ่นเจ็ดคนเนี่ยเขานัดกันไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง
อยู่แถวหนองจอกในกรุงเทพแล้วอยู่ดีถูกยิงตายไปคนนึง
เพื่อนหกคนที่อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุบอกว่าเนี่ยเพื่อนเนี่ยไม่รู้ไปเอาปืนมาจากไหน
มันจะเป็นปืนลูกโม่แล้วใส่กระสุนไปนัดหนึ่ง

เหมือนในหนังเลยอะนี่ปืนกระบอกนี้
คือเพื่อนของผู้ตายหกคนเขาอ้างนะ มุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วย ค่ะ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยบอกได้ปืนมาใหม่อยากจะเล่นแต่ไม่มีใครอยากเล่นเลย
ผู้ตายก็เอามาหมุนลูกโม่แล้วยิงแล้วยิงยิงอยู่สองรอบเพื่อนสองคนไม่เป็นอะไร
รอบที่สามยิงใส่ตัวเองกระสุนเข้าฮะ เข้าท้ายทอย แล้วเสีย ชีวิต อืม โอ้โหเลือดเลือดสาดเลย
แต่แม่ของผู้ตายเขาบอกเขายังไม่อยากจะเชื่อนะฮะ

เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของแชทเสียงแชทข้อความมีเรื่องของมือซ้ายมือขวา
เดี๋ยวท่านลองฟังนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
บ้านร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่ แขวง คูฝั่งเหนือนะครับเขตหนองจอกกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุนะฮะเราเยาวชนชายุสิบหกปีนะครับสมมุติว่าชื่อบีก็แล้วกันนะฮะ

บีเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงเข้าไทยทอยด้านขวานะครับเสียชีวิตอยู่กลางบ้านร้าง
แล้วในบ้านร้างมีเต็นต์อยู่หลังนึงมีปืนลูกโม่จุดสามแปด อยู่หนึ่งกระบอก
ตกอยู่ใกล้ใกล้กับบีที่เสียชีวิต มีเพื่อนของผู้ตายรอให้การกับตำรวจอยู่ทั้งหมดหกคนด้วยกัน
เป็นเด็กเยาวชนชายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทั้งนั้นนะครับอย่างผู้ตายเนี่ยอายุสิบหก
ทั้งหกคนบอกว่าอย่างนี้ฮะให้การตรงกันเลยนะฮะทั้งหกคน
บอกเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่ม มากันเนี่ยรวมกับผู้ตายด้วยรวมกันเจ็ดคนนะฮะ
มาตั้งวงคุยกัน ที่บ้านร้างซึ่งเป็นที่นัดหมายตามปกติ
เขามาถึงกันก่อนหกคนบีผู้ตายมาเป็นคนสุดท้าย
พอบีมาถึงบีหยิบปืนลูกโม่ออกมาโชว์หนึ่งกระบอก
แล้วก็ใส่กระสุนลงไปในลูกโม่หนึ่งนัด แล้วชวนเพื่อนๆเล่นรัสเซียนรูเล็ต
แต่ทุกคนปฏิเสธไม่มีใครเล่นค่ะแต่บีก็จะเล่น
บีก็ปั่นลูกโม่เองแล้วเล็งมาใส่เพื่อนสับไกยิง อยู่สองครั้ง
แต่เพื่อนนี่รอด ครั้งที่สามบีหันกระบอกปืนเข้าหาศีรษะตัวเอง ค่ะ
แล้วก็ลั่นไกยิง คราวนี้กระสุนออกฮะ เข้าท้ายทอยครับ
บีล้มหงายหลังเสียชีวิตคาที่ เพื่อนผู้ตายทั้งหกคนก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
นี่ฮะสอนอนลำหิตนะครับเจ้าของพื้นที่ก็มาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็นำทั้งหกคนไปตรวจคราบเขม่าวดินปืน
รวมทั้งคราบเขม่าวดินปืนในร่างกายในมือของผู้ตายด้วย
ก่อนที่จะปล่อยทั้งหกคนเพื่อนของผู้ตายให้กลับบ้านไปก่อน
คือคราบขม่าวดินปืนมันจะพิสูจน์ได้
ว่าปืนเนี่ยอยู่ในมือใครตอนลั่นไก่
ไม่ใช่แค่จับปืนหรือหยิบปืนนะฮะ ค่ะ
หมายถึงตอนยิงเลยนะมันจะมีคราบเขม่าที่ติดอยู่ที่มือ

เกมรัสเซียนรูเล็ตท่านก็คงได้ยินชื่ออยู่แล้วนะครับ
ตามหนังตามภาพยนตร์อะไรพวกนี้ก็มีให้เห็นเยอะ

ปืนลูกโม่ใส่กระสุนไปนัดหนึ่ง
หรือจะกี่นัดก็แล้วแต่แล้วก็หมุนแล้วก็ยิง
แล้วแต่ใครจะโชคดีโชคร้ายก็ว่ากันไป ค่ะ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านร้างนะครับ

ด้านในมีกีต้ามีพัดลมนี่เห็นไหม

มีเต็นต์มีแก้วมีกระติก ค่ะ
ก็เหมือนที่เพื่อนผู้ตายบอกเขาบอกเขาเป็นที่นัดหมายกัน

เป็นประจำเมื่อคืนก็มากันอีกนะครับ
นี่ฮะ ชาวบ้านบอกบ้านหลังนี้ถูกปล่อยร้างสิบกว่าปีแล้วนะครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นจะมาจับกลุ่มมั่วสุมกันแบบนี้ทุกวัน

นี่ เราสอบถามเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
คุณจิรายุทธ์ได้เจอเพื่อนคนหนึ่งนะหนึ่งในเจ็ดนะฮะ
ซึ่งเหลืออยู่หกพอตายไปคนนึง
บอกว่าบ้านร้างที่เกิดเหตุเป็นจุดนัดรวมตัวกันของพวกเขา
เมื่อคืนนี้วันเกิดเหตุเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เกิดเหตุ
เพราะว่าทุกคนคึกขนองแล้วชวนกันเล่นรัสเซียนรูเล็ตนะ
แต่บีผู้ตายเนี่ยเอาปืนมาแล้วเล่นอยู่คนเดียว
เพื่อนเพื่อนพยายามห้ามแล้วแต่ไม่รู้จะห้ามยังไง

ปืนลูกโม่ที่ใช้ก่อเหตุก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
เพราะพวกเขาเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก
ไม่แตกแต่แชร์ที่สามเขาก็ลองมาเจาะหัวมันแตกครับ เขาจอดข้างไหน เขาเจาะข้างขวาครับเพราะว่าถ้าเป็นถือโม่ข้างซ้ายมันต้องเอามือขวาปิดโม่ข้างนี้ครับมันจะไม่ถนัดมันต้องถือข้างขวา แล้วทีนี้เขาไปวันเกิดเมื่อวานเขาก็ตอนกลับเขาให้ใครมาส่งไม่รู้เพราะคนที่มาส่งมาบนหน้าบ้าน บีก็เดินเข้ามาบีก็มีปืนแล้วผมก็ไม่รู้ ไม่ได้แบบ
นี่นะฮะคือเพื่อนของผู้ตายบอกว่า บีเนี่ย เขาจ่อข้างขวา
เพราะว่าถือโม่ข้างซ้ายมันไม่ถนัด
บีเลยถือปืนข้างขวา

เพราะว่าแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาก็ บอกว่ามันมีพิรุษอยู่นะครับ
ส่วนศพของบีนะครับหลังจากทำการตรวจคราบเขม่าวดินปืนในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจส่งไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวไปรับศพแล้วนะครับ แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ตอนนี้ครอบครัวก็รับศพไปเพื่อทำพิธีฝังตามหลักศาสนาที่มัศยิตนะครับ
คุณแม่ของ บีนะฮะคุณแม่ชื่อนางวราพรนะครับ คุณแม่ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะเอาปืนจ่อหัวแล้วยิงตัวเองจนเสียชีวิต
เนื่องจากมันมีข้อพิรุธหลายอย่าง อย่างแรกเลยนะครับ คุณแม่ของบีบอกว่าลูกชายถนัดมือซ้ายนะฮะ
จะกินข้าวจะเขียนหนังสือจะทำอะไรใช้มือซ้ายหมด แล้วทำไมอยู่ดีๆเพื่อนบอก
บีถนัดมือขวายิงข้างซ้ายไม่ถนัด แล้วแผลกระสุนที่เข้าเนี่ย อืม
มันอยู่ตรงท้ายทอยด้านขวา นะถ้าลูกจะยิงตัวเองจะเล่นรัสเซียนรูเล็ตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ลูกต้องใช้มือซ้ายยิง ประเด็นที่สองก็คือ หลังจากที่ลูกชายเสียชีวิต
หลังจากเกิดเหตุ แม่บอกแม่ไปเจอแชท แล้วได้ฟังคลิปเสียงที่ลูกชายก็คือบี
ส่งไปหาเพื่อนรุ่นพี่คนนึง นี่ฮะ คุณแม่ให้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราดู
ลูกชายส่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นพี่ประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตอนที่รับแจ้งเหตุกันก็สี่ห้าทุ่ม
นี่ฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงตรงนี้ก่อนนะฮะ
พี่มาช่วยผมหน่อยผมโดนตบปืนอยู่ตรงเนี่ยผมอยู่บ่อดินนะพี่

ค่ะ แม่บอกลูกชายเนี่ยส่งไป
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็แชทด้วยนะ
บอกถูกคู่อริมาตบปืนก็คือจะมาเอาปืนอะ
แล้วอยู่ที่บ่อดินบ่อดินก็คือบ้านร้างหลังเกิดเหตุ

กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มของบีเนี่ยเขาเรียกว่าบ่อดิน

ไปเจอกันที่บ่อดินหกโมงเย็นบอกมาช่วยผมหน่อย

แล้วเพื่อนของบีบอกนัดเจอกันแล้วบีมาคนสุดท้าย
แล้วเอาปืนมาด้วยแล้วมาชวนเล่นรัสเซียนลูเล็ต
แม่ก็เลยอยากรู้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่
นี่เขาถามว่าเออแล้วโดนตบปืนได้ยังไงโดนที่ไหน
เด็กไหนขับรถอะไรรู้ไหม
นี่นะฮะแชทที่ลูกชายทั้งพิมพ์ทั้งส่งข้อความเสียงมาหาเพื่อนรุ่นพี่
แต่เพื่อนหกคนที่อยู่ในบ้านร้างตรงนี้
กับบีบอกโอ้มาถึงบีมาถึงคนสุดท้ายเลย
เอาปืนมาโชว์หนึ่งกระบอกแล้วชวนเล่นรัสเซียนลูเล็ต
ไม่มีใครเล่น บีใส่กระสุนนัดหนึ่งเล่นอยู่คนเดียว ค่ะ
ยิงใส่เพื่อนสองทีกระสุนไม่ออกครั้งที่สามยิงใส่ตัวเองกระสุนออก
แม่ของบีบอกว่าในอดีตเนี่ยลูกชายเคยไปมีเรื่องกับเพื่อนในกลุ่มนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นเท่าที่ทราบเคลียร์กันไปแล้ว
แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแม่บอกแม่สงสัย
หากลูกชายจะจะยิงตัวเองจะเล่นรัสเซียนลูเล็ตเนี่ย
จะส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ทำไม

แม่ก็เลยไม่เชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ปืนที่ใช้ก่อเหตุแม่ก็ไม่เคยเห็น
แล้วแม่ไม่เชื่อด้วยว่าเป็นปืนของลูก
แล้วยังมีบุคคลต้องสงสัยอยู่คนหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แม่บอกว่าตอนที่ตำรวจบอก เดี๋ยวเรียกไปตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนอะไรพวกนี้เนี่ย

แล้วทำไมคนคนนั้นเนี่ยหนึ่งในหกเนี่ยนะ ถึงกลับบ้านไปอาบน้ำก่อน
แม่มองว่ามันมีพิรุษต้องการทำลายพยานหลักฐานอะไรหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจช่วยสืบสวนหาความจริงหาคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
คนที่ฆ่าตัวเองยิงนี่ใช่ไหม ยิงนี่ใช่ไหม แต่ว่าโดนนี่ แต่คุณแม่ยังว่าน้องถนัดซ้าย น้องถนัดซ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ ญาติญาติจะรู้หมดแล้ว
น้อง ไปเสียในซอยที่น้องเคยมีเรื่อง
น้องไปเสียบในซอยที่น้องเคยมีเรื่อง ใช่ไม่เชื่อ
เรื่องทางคดีนะครับพันตรวจเอกธนวัฒน์ตารพาภูมิกับการสอนอลำหิน
นะครับเจ้าของท้องที่บอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นนะฮะ
เยาวชนชายทั้งหกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดให้ปากคำเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
และไม่มีพิรุษน้ำหนักรูปคดี
ยังเป็นไปในทางที่ผู้ตายเกิดความคึกขนองและประมาทเป็นเหตุให้ปืนลั่นแล้วก็เสียชีวิต
เดี๋ยวจะรอผลการตรวจคราบเขม่าวดินปืนจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
คาดว่าผลจะออกมาภายในสัปดาห์หน้า แล้วจะสรุปสำนวนคดีอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคลิปเสียงที่บีส่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นพี่
แม่ของบีมอบให้กับตำรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าคลิปเสียงนั้น บีส่งให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
แล้วก็เป็นหนึ่งในหกนั่นแหละที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตายกับเพื่อนคนนี้
ไม่มีปัญหาอะไรกันดังนั้นคลิปเสียงที่ส่งมาขอความช่วยเหลือ
ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้เบื้องต้นจากทางตำรวจนะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจริงๆต้องรอเรื่องผลการตรวจเขม่าวดินปืนน่าจะชัดเจนที่สุด
เพราะเพื่อนอธิบายว่าคือปืนลูกโม่เนี่ยไอ้ตัวลูกโม่ที่ใส่กระสุนนะคะ

แล้วปกติปืนมันทำมาสำหรับคนถนัดขวา ครับ

นี่ถ้าถือมือซ้ายเนี่ยมือจะติดกับตัวลูกโม่ที่ยื่นออกมา
มันยิงไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนอธิบาย
ก็เลยต้องเปลี่ยนมาถือมือขวาแต่แม่บอกว่าอ่า
ถึงจะเรื่องอันนั้นประหลาดก็จริงแต่เรื่องแชทเสียงขอความช่วยเหลือล่ะ
อันเนี้ยมันไม่ make sense คือคราบเขม่าวดินปืนอาบน้ำคุณอะไรยังไง
มันก็ไม่ออกอยู่แล้วล่ะใช่ค่ะคือถ้ามันออกมาแล้วมันมีคราบเขม่าวดินปืน
จากการยิงอยู่ที่คนอื่นเนี่ยหกคนที่รอดชีวิตอยู่เนี่ย
อันนี้ต้องไล่สอบสวนใหม่ ครับ ก็ให้การเท็จนะ รวมกันหมดเลยนะคะ